กีฬาของสื่อมวลชนก็มีให้เห็นกันนะครับ

ครั้งที่สองครับที่สนามแบตมินตันทีไทยแลนด์บางใหญ่

สถานีโทรทัศน์ดิจิทัล สิบสาม แห่ง
พิธีเปิดการแข่งขันก็มีผู้ใหญ่จากสถานีต่างๆนะครับ
เข้าร่วมตัวแทนจากไทยรัฐทีวี

อำนวยการฝ่ายกฎหมายและคุณแสงทิพย์ยิ้มละมัย

บรรยากาศนะครับการแข่งขันก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานครับ
มีตัวแทนกองเชียร์ของไทยรัฐทีวีไปร่วมสร้างสีสันด้วย
ปีนี้ช่องโมโนเทเวนตี้นายนะครับ
แชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วรับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพ

ส่วนแชมป์เป็นของสยามกีฬาทีวีที่เอาชนะช่องสาม
ปีหน้านะครับสยามกีฬาทีวีก็จะรับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพ

ทั้งฟุตบอลก็มีมาแล้วแบตมินตันนะครับ
นะครับคุณพัชรพลลั่นธมเหลือนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณทัศนัยโค้ทองนี้ก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาแบตมินตันนะครับของไทยรัฐทีวีเหมือนกันนะครับ